วันนี้เนี่ยซ่อมหลังคาเมนนี่ซ่อมยังไม่เสร็จดี
มันต้องใช้การปูกระบ้งกระเบื้องหลังคาต้องทำด้วยความประนีตด้วยนะฮะ
ส่วนหนึ่งนะครับแต่ท่านจ้าวาดวัดแคนอกบอกว่า
เอาซ่อมหลังคาก็ซ่อมไปก็แล้วกันคงต้องกลับไปชาปนกิจศพที่เสียชีวิตจากโควิดแล้วล่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยญาติโยมเขานำศพโควิดมาตั้งแต่เช้าเนี่ย
มาต่อคิวกันอยู่สี่ศพ แล้วบวกมาอีกศพหนึ่งเป็นห้าศพนะฮะ
ก็เลยต้องชาปนกิจต่อแล้วส่วนฝั่งหลังคาที่ยังมุงไม่เสร็จเนี่ย

ในส่วนแห่งเตาเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดให้เผาเลยนะ
ก็ในส่วนแห่ง หลังคาเนี่ยก็ต้องใช้ความประณีต ของช่าง
ซึ่งก็ต้องใช้ความประณีตจะสุกออกเพราะกินไม่ได้ก็ต้องทำไปก่อน
แต่ว่าส่วนเตาเนี่ยเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ ผู้เดือดร้อน
ซึ่งซึ่งต้องการที่จะใช้บริการก็เลยให้ ศพที่ตายแล้วก็เข้ามาเผาได้
ตอนนี้ก็มีเฉพาะวันนี้เราจะรับในส่วนแห่งสี่ศพก่อน
เพื่อให้ ได้เกิดความบรรเทาเบาบางไป วัดแคนอกตอนนี้ขอชาปนกิจศพโควิดเนี่ยวันละห้าศพนะฮะ
เพราะว่าจะได้ใช้เตาเผาได้อย่างต่อเนื่องด้วยมากกว่านี้เกรงว่าจะไม่ไหวจริง
ส่วนเรื่องของหลังคาเมนที่ยังไม่เสร็จดีเนี่ยคาดว่าอีกสักสองสามวันน่าจะเสร็จนะฮะ ค่ะ